ชวนคุณผู้ชมไปที่นี่ชัยภูมิค่ะ

แต่วันนี้พูดถึงทั้งทีก็ต้องนำของดีของเด็ดของเขามาฝากกันก็คือ
ส้มโอเงินล้าน

ส้มโอจริงไม่ใช่แตงโมไม่ใช่มะพร้าว
แต่เป็นส้มโอหวานเงินล้านบ้านแท่นค่ะ
ปลูกอยู่ที่ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ ครับ
ที่นี่เขาปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวออกมาหลายปีแล้วนะคะ
แล้วเกษตรกรที่ปลูกส้มโอเนี่ยก็มีมากมาย

ส่วนส้มโอที่ปลูกก็มีพันธองดี
คือเปลือกบางผิวสวย
เนื้อเยอะรสชาติหวานอมเปรี้ยวกำลังดีแล้วกลิ่นนี้หอมนะ
ที่สำคัญคือกินแล้วแบบเนื้อไม่แฉะไม่เละ

ปีนี้คุณผู้ชมเขาขายอยู่ที่สามผลร้อยเท่านั้นเอง
บางรุ่นบางลูกนะสี่ผลร้อยก็มี
ขึ้นอยู่กับขนาดเล็กใหญ่ของมันนั่นแหละ
ทำให้ที่บ้านแท่นมีรายได้ปีละกว่าแปดสิบล้านบาท

คล้ายนะคล้ายแต่ต้องบอกเลยว่ามันคือส้มโอ
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวถนนสายบ้านแท่นภูเขียว
ก่อนที่จะถึงทางแยกเข้าอำเภอบ้านแท่นเนี่ยอืม

ไปถามแม่ค้าขายส้มโอหวานบ้านแท่นกันหน่อย
คุณวิไลพรผ่องสมานนะคะ
พี่พี่เขาเล่าให้ฟังบอกทุกปี
จะมีพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดเนี่ยมาแวะซื้อส้มโอหวานบ้านแท่นไปขาย
รวมถึงส่งไปจำหน่ายที่จีนด้วยคุณ

แม้ว่าสถานการณ์โควิดแต่ว่าก็ยังสามารถส่งออกได้ถึงเจ็ดตันนะคะ

ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดชายภูมิก็ว่าได้
เราก็เลยเอามาบอกกันเพราะว่าหลายคนอาจจะนึกว่าจะมีแค่ที่นครปฐมหรือเปล่า

ใช่ไหมคะก็ปลูกได้หลายพื้นที่และแต่ละที่ก็จะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกัน
พิจิตรก็อีกที่หนึ่ง ก็ใช่ไงนะคะตรงนี้ก็แนะนำกันแล้วกันเผื่อใครอยากจะรับประทาน

ผมชอบทานแต่ปัญหาอย่างหนึ่งถ้าซื้อเป็นลูกนี้มา
แกะ เออปอกไม่เป็น
คุณมีคนบอกนี่ อุ้ยรู้ได้ไง
ก็คุณบอกที่บ้านคุณมีแม่บ้าน

ใช่แต่ว่าจริงส้มโอช่วงนี้ออกมาเยอะเหมือนกันนะ
เริ่มมีแบบว่ามากมายเหมือนเป็นฤดูการของเขาด้วย